หมีอีกแล้วคาดว่าน่าจะเป็นหมีควายค่ะ
คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่พยายามแจ้งเตือนนะคะ
บอกว่าให้ชาวบ้านบริเวณเนี้ย ครับ
ระมัดระวังกันด้วยที่นครนายกกันนะคะไปดูคลิปเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งพยายามเอาไม้ตีหา
เพราะว่ามันหนีเข้าไปในป่า เดี๋ยวดูคลิปนี้ค่ะค่ะ ใช่ครับเขาบอกตัวใหญ่ด้วยนะฮะ

เฮ้ยใจเย็นนะพวก

มึงจะไปไหนอะ บักขามน้อย

บ่เอาไม้ดันไว้เอาไม้ เอาไม้ดันน้ำไว้ ไปแล้วไปแล้ว เหี้ยแม่งไม่ไหวว่ะ

หมูป่า ไปแล้วโน่นโน่นโน่นออกไปโน่นโน่นโน่นเข้าไปในป่า
ไปนี่กูว่าจงอางแน่ๆเราก็ไม่เจอแล้วหมี

คล้ายขนาดเท่ากับหมูป่านะ

ใช่เป็นลูกหมีคาดว่าน่าจะเป็นลูกหมีควายนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ
แน่นอนว่าเจ้าหน้าที่ร่วมกับตันยูเนี่ย
เขาก็มีการใช้โดรนบินสำรวจนะคะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่บริเวณกว้างค่ะ
โดรนบินตรวจสอบพบว่ามีเนื้อที่เป็นปาก
สักประมาณสิบไร่ลักษณะพื้นที่
คือมีต้นไม้สูงใหญ่แล้วก็มีพุ่มไม้รกทึบ

ในพื้นที่หมู่หกตำบลโคกรวดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
เพราะว่าต้องบอกพี่กัดให้ชาวบ้านแถวนั้นเขารู้หน่อย
ชาวบ้านเขาก็ตื่นเต้นเขาก็กลัวเขาภาวะเหมือนกัน
หมีควายมาบุกแต่ทีนี้ก็อยากรู้มันมาจากไหนเหมือนกัน
คือปักหมุดให้ชัดแบบนี้นะคะ
เราเป็นกังวลเรื่องของความปลอดภัยของท่านที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ
จากกู้ภัยใช้โดรนบินแบบนี้แล้ว
ชาวบ้านในท้องที่ก็ช่วยกันอีกแรงหนึ่งในการออกตามล่าหมีตัวนี้
เราไปพูดคุยกับนายฉนัดดีเสียงคนที่เจอหมีอยู่ข้างบ้าน
เขาพาไปชี้จุดที่ลูกหมีมันมานั่งแทะต้นบอนนะคะใต้ต้นไม้
เขาบอกว่าขณะเดินมาบริเวณใต้ต้นไม้บังเอิญเห็นสัตว์
ตอนแรกคิดว่าเป็นหมาเป็นสุนัข
หมาสีดำ อ่าเขาก็เลยโยนก้อนหินออกไป
ตอนนั้นลูกหมีเนี่ยนั่งกินต้นบอนอยู่หลังจากที่โยนก้อนหินออกไปแล้ว
หมีมันค่อยเดินเข้าไปในป่าค่ะ ครับ
แล้วลักษณะของมันไม่มีทีท่าและท่าทีว่าจะหวาดกลัวนะ
ซึ่งคุณฉนัดเนี่ยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นหมีควาย
น่าจะมีแม่หมีอยู่ในบริเวณนั้นด้วย
ไอ้ที่เห็นเป็นลูกหมีลูกหมี ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรอก ใช่
เพราะมันยังตัวเล็กอยู่แต่ถ้าแม่มันอยู่แถวนี้โอ้สวยแน่
แล้วพ่อมันอะ ใช่ไหมคะ
คุณฉนัดบอกว่าคิดเอาเองว่าน่าจะเป็นลูกหมีควาย
ที่มาจากเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ซึ่งเป็นแนวเขตติดต่อพื้นที่กับที่เขาไปเจอ
ที่ตำบลโคกรวดเนี่ยนะฮะมันก็จะมีแนวเขาใหญ่อยู่แถวนี้นะครับ

พอเจอลูกหมีแบบนี้ก็ไม่รู้อย่างที่พี่บุ๊คบอกไป

ใช่ไหมเขาก็เลยมีการประชาสัมพันธ์ให้กับคนในหมู่บ้าน
ระมัดระวังไม่ปล่อยเด็กเล็กออกมานอกบ้าน
แล้วให้ให้ปิดรั้วรอบขอบชิด
เพื่อป้องกันอันตรายในช่วงมืดค่ำด้วย
เพราะก็ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าหมีควายมันจะออกมาตอนไหน
แล้วก็ลักษณะพื้นที่ตรงนี้มันอย่างที่เห็นนะคุณนะ
คือต้นไม้สูงแล้วก็ย่ารกทึบ

ไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัวมันมากี่ตัวกันแน่นะฮะ
ใช่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
สัตวแพทย์หญิงชะนัญญากาญจนะสาขา

เป็นสัตวแพทย์ประจำอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ
พร้อมกับหัวหน้าศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่หนึ่งนครนายก
ก็มาที่บ้านของคุณฉนัดนี่แหละค่ะ

คุณสนัดเนี่ยไล่เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังนะคะ
จากนั้นหมอโบก็มีการถ่ายภาพสำรวจพื้นที่
ก่อนที่จะร่วมกันวางแผนกับเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน
เบื้องต้นได้ให้ทีมลงพื้นที่ช่วยกันแกะรอยเท้าหมี
จากการประเมินคาดการณ์ว่าลูกหมีตัวนี้น่าจะอายุสักประมาณสองปี
น้ำหนักอยู่ที่สักประมาณสามสิบกิโลกรัม
โดยปกติแม่หมีจะเลี้ยงลูกจนถึงมันสามปีสามขวบ
แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่ลูกหมีอาจจะเกิดพลัดหลงจากแม่หมี
แล้วก็ลงมาในพื้นที่ด้านล่างแบบนี้นะคะ
จริงถ้าช่วงอายุหมีสองปีแบบนี้มันยังอยู่กับแม่อยู่นะ

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องระมัดระวังเข้าไปใหญ่เลย
ถ้ามันพัดหลงแล้วแม่มันอยู่แถวนี้
หรือแม่มันรู้แล้วล่ะว่าลูกมันหลงไป
แม่มาตามอ้าวทำยังไงกันดี
ใช่ค่ะ ไม่ใช่คุณฉนัดคนเดียวนะคะที่เห็นลูกหมี
ชาวบ้านที่เขาตากข้าวแถวนั้นเขาบอกว่าเขาก็เห็นเหมือนกัน
ช่วงเช้าสักประมาณตีห้าหกโมงเช้าสองวันที่แล้ว
ไม่กล้าเดินเข้าไปดูใกล้นะคะ
ก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะประชาชนชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
คือตอนแรกนะคุณฉนัดแล้วก็คุณบุญมาที่เห็นหมีเนี่ยนะฮะ
ก็เที่ยวไปบอกชาวบ้านคนอื่นบอก
มีหมีมาอยู่แถวนี้มีหมีมาอยู่แถวนี้

จนกระทั่งคนถ่ายคลิปคือคุณอนุพงศ์นี่อีกคนหนึ่ง
วิ่งไล่ตามหมีถ่ายคลิปแล้วเป็นตัวหมีได้ทีนี้แหละ ให้เห็นเลย ให้เห็นเลย
ก็เห็นชัดเลยว่ามันหมีหมีหนีมาอยู่ตรงนี้จริง
หมีหนีมาอยู่ตรงนี้แล้วหมีที่ว่าเป็นหมีควายด้วยนะ
หลักฐานเชิงประจักษ์ว่ามีหมีในพื้นที่ท่านจริงระมัดระวังกันนะคะ
ข่าวเรื่องหมีต้องพูดด้วยความระมัดระวังเหมือนกันนะ
ตั้งแต่คราวก่อนที่ขอนแก่นแล้ว
ชาวบ้านพบหมีเห็นหมีอะไรเนี่ยนะฮะ